แม่คนหนึ่งเขาก็เผลอหลับไปข้างบ้านลูกชายคนโต
ชวนน้องคนเล็กซึ่งอายุเพียงหนึ่งขวบไปเล่นน้ำกัน
สักพักหนึ่งตื่นมาเห็นหัวลูกจุ่มอยู่ในถังน้ำ
อาการสาหัสเลยโคม่าเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณโครงการบ้านเอื้ออาทรสะพานขาวตึกสิบสองครับ
พื้นที่อำเภอครองหลวงที่ปฐุมธานีครับ
เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนะฮะทีมอาสากู้ภัยมูลนิธิ
ร่วมกระตันยูแล้วก็กู้ภัยกู้ชีพของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

น้องคนนี้ครับเป็นเด็กหญิงวัยเพียงหนึ่งขวบครึ่ง

ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าน้องนั้นหัวจุ่มลงไปในถังน้ำ
แล้วก็หมดสติไปอาการสาหัสนะฮะ
แม่ของน้องก็ร้องไห้ตลอดเวลาแทบจะขาดใจแล้วครับ
ตำรวจภูทรครองหลวงตรวจสอบที่พัก
พบว่าในห้องน้ำมีถังน้ำพลาสติกสีน้ำเงินความสูงสักหกสิบเซนติเมตรครับ
แล้วก็ถูกเปิดไว้มีน้ำเต็มถังเลย
ข้างกันก็มีกระมังพลาสติกอีกสองใบวางอยู่นะครับ
จากการสอบถามนางสาวปุญยิสาวัยสามสิบปีแม่ของเด็กก็บอกว่า
ตัวเขาเนี่ยเผลอหลับไปเนี่ยฮะถังเนี้ย
แต่มันก็สูงกว่าน้องคนนั้นนะฮะน้องที่จมลงไป
เขาหลับไปแล้วก็เมื่อตื่นขึ้นมาอ้าว
ลูกสาวจมน้ำหัวทิ้มไปถังนี้แล้วครับคุณผู้ชม
หัวทิ้มลงไปแน่นอนครับขาดอากาศหายใจหมดสติไป
คาดว่าก่อนเกิดเหตุลูกสาวน่าจะเล่นน้ำอยู่กับพี่ชาย
คือลูกชายคนโตนะแล้วก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ย
แม่ของเธอจะช่วยเลี้ยงหลานแต่พอดีแม่เขาเนี่ย
หรือว่ายายของเด็กเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดไป
ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนยังไม่กลับมาก็ไม่มีคนช่วยดูนะครับ
ส่วนเพื่อนข้างห้องเขาก็บอกว่าได้ยินเสียงแม่เนี่ย
ร้องขอความช่วยเหลือบอกว่าช่วยด้วย
จมน้ำลูกจมน้ำทุกคนก็รีบไปช่วยกัน
ตอนแรกเห็นแม่อุ้มลูกออกมาแล้วร้องไห้อยู่หน้าห้อง
ก็แนะนำให้รีบไปหารถแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
แต่พอดีเจ้าหน้าที่ก็มาถึงพอดีแล้วก็ปั๊มหัวใจนะครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ